มาดูความคืบหน้าของคดีหญิงไก่กันบ้างนะคะ
หลังจากที่ออกมาแถลงข่าวถึงหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ
ในการดำเนินคดีกับเด็กหญิงอายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของคนรับใช้ที่ไปทำงานอยู่ที่บ้าน

เรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนช่วยเหลือนักศึกษาอายุ
ขออภัยนะคะนักศึกษาวัยสิบเก้าปีคนนี้ที่ถูกนายจ้าง
แจ้งความบอกว่าลักทรัพย์กว่า สิบ ล้านบาทค่ะ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยนะคะว่า
จากกรณีนักศึกษาสาววัย สิบเก้า ปีจากมหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่ง
พร้อมด้วยทนายความเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองปราบรามค่ะ

หลังจากถูกแจ้งความข้อหาลักทรัพย์นายจ้างมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
ขณะที่ช่วยแม่ทำงานในช่วงปิดเทอมซึ่งเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
เบื้องต้นค่ะ มอบหมายให้กรมกิจการเด็กและเยาวชนในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการดูแลคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ตรวจสอบข้อเท็จจริง และก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาด้านสภาพจิตใจเยาวชนคนดังกล่าวและครอบครัวอย่างเร่งด่วนนะคะ
ด้านนางนภาเศรษฐกรค่ะเป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนสั่งการให้บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพมหานครและบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครพนม
ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวและเยาวชนเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเร่งดำเนินการช่วยเหลือคุ้มครองดูแลสภาพจิตตามภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคม
พร้อมทั้งประสานกับทางจังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปค่ะ